คุณผู้ชมครับจากกรณีที่มีไฟไหม้บ้านเรือนประชาชนแถวสามเสนกรุงเทพมหานคร แล้วไฟคลอกคุณแม่อายุหกสิบแปดกับลูกอายุนะครับสามสิบแปดเป็นลูกชายนะครับเสียชีวิตอยู่ในบ้าน คือบ้านแถวนั้นถูกเผาเนี่ยครับ ไฟไหม้ไปอีกสี่หลัง ค่ะ
เพื่อนบ้านบอกเรียกแล้วตะโกนแล้วแต่ไม่ทันไฟแรงและเร็วจริงๆครับคุณผู้ชมครับ นี่เป็นช่วงที่ไฟลุกโหมกระหน่ำบ้านครึ่งปูนครึ่งไม้
ชุมชนมิตรคาม ซอยแคบฮะอยู่ในซอยสามเสนสิบสามแขวงวชิระพยาบาลเขตดุสิตกรุงเทพมหานคร
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงนะครับระดมรถน้ำยี่สิบคันครับ
คุณผู้ชมเข้าระงับเหตุแต่ไฟมันลามไปบ้านเรือนข้างเคียงอย่างเร็ว
สี่หลังใช้เวลาแค่สามสิบนาทีนะครับ โอ้โหไฟไหม้หมดเลย
ตรวจสอบในบ้านครับพบผู้เสียชีวิตสองศพครับ
เป็นแม่กับลูกชายนอนอยู่คู่กันคุณผู้ชม
นางรัชนีศรีเพญอายุหกสิบแปดปีครับท่านเป็นครูเกษียณอายุราชการแล้ว
แล้วก็นายทีศรีเพลอายุสามสิบแปดลูกชายครับเป็นสถาปนิกของบริษัทชื่อดัง
นายอนันต์อรสมอายุสามสิบเอ็ดปีเล่าบอกว่าผมมาหลับอยู่ในบ้านผม
ใกล้กับบ้านที่เกิดเหตุนี่แหละเหม็นไหม้แล้วเสียงดังไฟไฟมาปะทุนะคุณ
นะไฟมันปะทุ จึงช่วยการตามหาต้นเหตุของไอ้กลิ่นไหม้นี้มันอยู่ที่ไหน
เอ้าไปเห็นควันนะครับลอยมาจากบ้านเลขที่แปด
ก็ตะโกนเรียกคนในบ้านรีบตื่นไฟไหม้ไฟไหม้ไม่มีเสียงตอบรับครับ
จากนั้นนะครับ ไฟก็ลามไปบ้านอีกหลายหลัง
เขาพยายามใช้ถังเคมีนะครับช่วยดับไฟห้าถังฉีดสกัดไม่อยู่ครับ
เอาไม่อยู่จริงจริงนายชัยพงศ์วิไลทองเจ้าของบ้านหนึ่งในผู้เสียหาย
เล่าบอกว่าตื่นมาตีสองกว่าได้กลิ่นเหมือนกัน
ควันไฟเนี่ยแล้วก็ได้ยินเสียงเพื่อนบ้านร้องตะโกน
เรียกว่าบ้านไฟไหม้นะครับซึ่งเป็นบ้านญาติกันนี่แหละ
แต่ไม่มีเสียงตอบรับก็เข้าใจว่าญาติไปต่างจังหวัด
สักพักเดียวไฟมันลามคุณผู้ชมไฟมันลามนะครับ
แล้วก็รีบเลื่อนรถออกนะฮะไม่ได้เก็บสิ่งของอะไรได้เลยสักอย่างหนึ่ง
เขาลูกชายลูกสะพ้ายวิ่งหนีกันออกมา
แต่ตัวข้าวของเครื่องใช้ถูกไฟไหม้ทั้งหมดรู้สึกเสียดายมากครับ
เหรียญที่ระลึกหายากธนบัตรนะครับรุ่นเก่าที่สะสมไว้
รวมทั้งบ้านต้นเพลิงเป็นบ้านเก่าอายุกว่าร้อยปีทีเดียว
สร้างด้วยไม้สักทั้งหลังแปลกใจ
ปกติคนในบ้านก็นอนดึกแต่วันเกิดเหตุเงียบกริบเลยครับ
เป็นต้นเพลิงนั้นอายุประมาณร้อยปี อ่าเป็นบ้านเก่าแก่เป็นไม้สัก
ข้างหลัง เป็นบ้านเก่าแก่บ้านของคุณยายครับ อ่า โอ้โห อืมครับ เรา
พยายามเรียกเขาใช่ไหมบ้านหลังนั้น พยายามเรียกแล้วตะโกนเรียกเพื่อนก็ตะโกนเรียกเสียงลั่นเลยก็ไม่ได้ยินเสียงตอบ
มาเลย ผมก็เข้าใจว่า ไปจังหวัดเพราะปกติเขาอยู่บ้านเนี่ยเขาจะนอนดึก
หนึ่งตีสองอะไรเนี่ยทีวีก็จะเปิดผมก็จะได้ยินเสียง
ขณะเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานนะครับ
อยู่ระหว่างตรวจสอบหาสาเหตุของไฟไหม้ที่แน่ชัดเบื้องต้นคาดว่า

มูลค่าความเสียหายอยู่ระหว่างการตรวจสอบนะครับ
สำนักงานเขตดุสิตจะให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยตามขั้นตอน

ส่วนผู้เสียชีวิตได้ส่งศพไปชนะสูตรที่นิติเวศนะครับ
โรงพยาบาลวัชิระพยาบาลนะครับแล้วก็ประสานญาติให้รับไปบำเพ็ญกุศลต่อไปครับ